ชาวบ้านบอกว่าไปขุดเจอหินประหลาด
ทีนี้เขาก็เลยไปดูซิว่ารักษณะของหินประหลาดเป็นยังไง

เขาก็เลยคิดว่าไอ้หินประหลาดนี้คือเหล็กไหลค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
คราวนี้พอมีข่าวแบบนี้ทุกคนก็ เฮละโลกันไปค่ะ

จุดที่ชาวบ้านไปขุดพบเนี่ยก็คือในพื้นที่หมู่สิบบ้านทับไซ
ตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ

ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ปะปนกันไป

เพราะว่าไปดูใกล้แล้วมันมีลักษณะดำเงาประกาย

ชื่อว่านายวิชิตเทพเพชรอายุห้าสิบปี
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหมอชิดเนี่ยนะคะ
หมอชิดเป็นเจ้าของสำนักพราม
ก็มาร่วมขุดหินประหลาดครั้งนี้ด้วยนั่นน่ะ

หมอชิดบอกว่ารู้ข่าวจากชาวบ้านว่า

ผู้รับเหมาได้ไปขุดพบหินประหลาดนี้
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์จริง
ซึ่งเหล็กไหลตามธรรมชาติจะพบได้ตามถ้ำ

หมอชิดบอกด้วยว่าจุดที่พบเป็นพื้นดิน
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเพียงเศษชิ้นส่วนเหล็กไหลปลายทาง
แม้ในทางวิทยาศาสตร์จะบอกว่าเป็นแร่

แต่ในความเชื่อก็เชื่อว่าเป็นเหล็กไหลอมริต
จะไม่เหมือนเหล็กไหลที่พบตามโพรงถ้ำทั่วไป
มีพุทธคุณเรื่องของเมตตามหานิยมคงกระพันธ์
หากจะให้คิดเป็นมูลค่าตอนนี้คงประเมินไม่ได้
เพราะไม่มีราคาซื้อขายตายตัว
เหล็กไหลอมริตจะนิยมนำไปประกอบเป็นมวลสาร

ตามปกติไม่ได้เจอกันบ่อยอันนี้หมอชิดบอกนะฮะ
ส่วนคุณประเสริฐจันทร์สองแสงเจ้าของที่ดินบอกว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาตรวจสอบว่าหินที่ขุดพบ

เพราะบางคนก็บอกว่าเป็นเศรษฐินุกาบาท
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเหล็กไหล
แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องของที่ดินตรงนี้
มีเจ้าที่ดีเจ้าที่เนี่ยชื่อว่าโต๊ะช่อง
ชาวบ้านหลายคนก็เคยมาบนบานสารกล่าว
แล้วก็สมหวังกันไปหลายเรื่องหลายราว
คราวนี้ก็ยิ่งเชื่อกันไปใหญ่นะคะ
แต่ว่าสวยนะเงาดำแบบนี้ค่ะ